ด้วยเรื่องของรายเดอร์อีกสักเรื่องหนึ่งนะคะเป็นรายเดอร์ก็ไม่ง่ายนะคะ
ลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารมาแล้วลูกค้าปักหมุดผิดบ้าน
เดอร์ก็พยายามจะไปส่งโทรสอบถามเพราะว่าไปส่งตามหมุดแล้วมันไปไม่ถึง
มันไม่ใช่ที่นะคะก็โทรสอบถามจนกระทั่งไปส่งถึงที่
ปรากฏลูกค้าไม่รับไม่รับไม่จ่ายเงินด้วยค่ะ โอ้โห
จะบอกให้รู้ได้ยังไงอะ อ้าวหนูอะหนู

พอคลิปนี้เนี่ยนะคะมีการเผยแพร่ออกไป

เพราะว่าพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ย
คือเขารายเดอร์เนี่ยเขาไปหาบ้านตามที่ปักหมุดไว้
แล้วไม่เจอเขาก็เลยต้องโทรศัพท์ถาม
แล้วก็ถามทางใหม่จน จนมาเจอเอามาส่ง ถามจนจนมาเจอ
แต่เขาไม่รับเพราะเขาบอกมาส่งช้า
ไม่รับไม่รับแล้วไม่จ่ายเงินด้วย

เสียทั้งการทำงานเสียลูกค้ารายอื่นด้วย
นี่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นปากเป็นเสียง

ปักหมุดไม่ตรงบ้านหาตั้งนานกว่าจะเจอ
พอเจอไม่จ่ายเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวคุยกับรายเดอร์ชื่อคุณไก่นะคะ
บอกว่าลูกค้ารายนี้สั่งอาหารประมาณ๑๒๐กว่าบาท

จนกระทั่งถูกภรรยาของผู้ชายคนนี้ต่อว่า

เพราะว่ารอนานเธอต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดค่ะ
เริ่มใหม่ประมาณสองร้อยเมตรอะไรแบบเนี้ย แล้วเนี้ย
เขาหมุดอะ เราจะโดนผู้หญิงผู้หญิงอะวีนใส่ก่อนแล้วก็บอกว่าไม่รับแล้วไม่กินแล้ว คือพอเขาวีนเสร็จเราก็บอกว่าพี่อย่าวีนสิพี่
ลงโซเชียลคนก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่ากันเยอะแยะเลยนะคะ
ทีมข่าวเราเนี่ยไปเห็นข้อความของแฟนของผู้ชายคนนี้ค่ะ
พิมพ์ตอบมากับข้อคิดเห็นด้วยนะคะ
บอกว่าเธอเป็นคนกดสั่งเองนั่นแหละ
แล้วก็เป็นคนที่คุยกับรายเดอร์คนแรกที่ถามว่าค่าอาหารจ่ายหรือยัง

ไม่รับอาหารค่ะ นี่ค่ะมีเข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะ อ่า